ส่วนเหตุการณ์นี้คนที่ร้องขอความเป็นธรรมคือแม่ของผู้ตายครับ
มีวัยรุ่นอายุ สิบแปด ฮะคือเขาห้อยพระเต็มคอเลยนะครับ
ถูกยิงตาย แล้วคนก่อเหตุก่อนอันนี้เหมือนพยายามหนีแต่สุดท้ายตัดสินใจ ค่ะ
เมียกล่อมจนเขายอมมอบตัวกับตำรวจครับ แล้วเมียของคนก่อเหตุนี่ท้องเจ็ดเดือนแล้วนะ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้คือพ่อของลูกก็ต้องเข้าคุกเหรอเนี่ย
คือเสียทั้งแฟนเสียทั้งพ่อของลูกต้องไปอยู่ในคุกแล้ว
ดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับเนี่ยผู้ก่อเหตุครับลูกศรสีแดงชี้
และลูกศรสีเขียวนั่นคือในโจ้ผู้ตายฮะวัยรุ่นอายุ สิบแปด ที่โดนยิงนะครับ
วันนี้ในออสอายุสามสิบเก้ามือยิงเข้ามอบตัวครับ
หลังจากที่ก่อเหตุยิงนายอัศนีหรือว่านายโจ้อายุ สิบแปด จนตาย
ติดต่อมอบตัวกับตำรวจโรงพักลาดหลุมแก้วพร้อมกับปืนแล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในวันที่เกิดเรื่อง
เมียของผู้ต้องหาท้องเจ็ดเดือนแล้วคุณมิ้นคุณผู้ชมท้องแก่แล้วนะฮะ
บอกว่าคืนวันที่เกิดเรื่องเนี่ยจริงแล้วเนี่ยแฟนเธอก็คือมือยิงและตัวเธอเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์พากันไปร้านสะดวกซื้อ
คือตัวของผู้หญิงหิวข้าวครับ กำลังท้องใช่ไหมก็หิว ข้าวตอนดึกเนี่ยก็ออกกันมาครับ ค่ะ อืม
ปรากฏว่าพอขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาไปเจอมอเตอร์ไซค์วัยรุ่น
สองคนขี่มาประกบด้านขวาแล้วชะลอจากนั้นเรียกครับ
พอเรียกเสร็จปั๊บตัวเธอหันไปมองแล้วก็ถามแฟนพี่พี่รู้จักเขาป่ะ
แฟนบอก ไม่รู้จักอะ แล้วฝั่งนั้นเนี่ยที่ขี่รถมาประกบเนี่ย อืม
ชูนิ้วกลางให้ครับ คือแจกกล้วยให้สัญลักษณ์ด้วยนิ้วกลาง ค่ะ
หลังจากนั้นลงมาจากรถ ผู้ตายถือปืนเดินมาแล้วชักปืนขึ้นมานะครับ
ตัวเธอเองกลัวไงลูกก็เจ็ดเดือนแล้วอยู่ในท้องเนี่ยนะฮะ
ก็เลยบอกว่าพี่มันมีปืนนะก็เลยบิดเร่งคันเร่งครับบิดเครื่องหนี
ผู้ตายเนี่ยยิงใส่กลุ่มของเธอซึ่งมากันสองคนใช่ไหมฮะเธอและแฟน
หนึ่งนัด แล้วยิงต่ออีกนัดหนึ่งจังหวะนั้นเห็นท่าไม่ดีแล้ว
เธออุ้มท้องเจ็ดเดือนเนี่ยท้องแก่แล้วนะกระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์ที่นั่งซ้อนนะฮะ
โอ้ ลงจากท้ายมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วเนี่ยแฟนของเธอหันหลังกลับไปแล้วเอาปืนซึ่งพกติดตัวมาจากบ้าน
คือยิงขู่ ยิงไปสามนัด เปิดทางหนีฮะ ค่ะ
แต่ในคลิปเนี่ยคือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดมาตั้งแต่แรกที่รายงาน
คือลักษณะของคลิปคือมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุขี่เข้าไปหาฝั่งคนตาย
คือเขาเจอกันตรงจุดกลับรถถูกไหมคะคือคนตายเนี่ยขี่เลยไปแล้ว
คนก่อเหตุคือกลับรถผ่านไปแล้วเหมือนกันแล้วอยู่คนกลับเหตุวนรถ
คนก่อเหตุกลับรถกลับมาอืมแล้วก็ดวนปืนกันแล้วลักษณะเมื่อกี้เนี่ยเห็นอย่างที่เราชี้ลูกศรให้ดูอะ
เขาก็ขี่เข้าไปหาคนตายไง แต่ในฝั่งของแฟนของคนก่อเหตุบอกว่าคือ
จังหวะนั้นเขายิงเพื่อเปิดทางหนีสามนัด แล้วก็บอกเลยว่าไม่ได้เป็นศัตรูกับคนตายมาก่อนด้วยนะ
หลังจากนั้นไปไหนต่อก็พากันขี่รถซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปร้านสะดวกซื้อหาของกินเหมือนเดิมครับ
หลังจากที่ยิงไปแล้วอะนะคะ เขาไม่คิดว่ากระสุนจะไปเข้าร่างเจาะแล้วก็ตาย
เหรอคะ เขาบอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าเออกระสุนเข้าร่างนะ แต่เข้าไปใกล้ขนาดนั้นเลยนะนั่นน่ะ
นี่เป็นข้อมูลจากเมียของผู้ต้องหานะครับ พอรู้ข่าวก็เลยติดต่อขอมอบตัว
แล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ยืนยันว่ามีทะเบียนถูกต้องนะวันที่เกิดเรื่องมันดึกมากแล้ว
นั่นคือเหตุผลที่พกปืนออกมาด้วย อันนี้เมียบอก ยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ตาย อ๋อค่ะ
และที่ทำไปย้ำอีกครั้งเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นครับ
พอเขายิงซ้ำมานัดที่สองหนูก็เลยกระโดดลงจากรถค่ะกระโดดลงจากรถมอไซค์
แฟนอะเขาก็เลยหันกลับไปเพราะว่าที่หันกลับไปเพราะว่า
ไม่ได้ตั้งใจเจตนาว่าจะไปเอาชีวิตแต่ว่าแฟนอะ คือว่าหันกลับไปเพื่อยิงข่มขู่ให้เขาไป
เพราะว่าหนูท้องค่ะ อืมนี่เราตั้งท้องอยู่ด้วย
ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าหรือว่าเอาชีวิตใครค่ะ อ้าวเนี่ยครับอันนี้เป็นคำให้การของ เมียผู้ต้องหานะครับ
ค่ะ ในขณะที่แม่ผู้ตายบอกว่าโอ้โหฉันสูญเสียลูกไปในช่วงที่เขาเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อวัยรุ่นนะนะ
และที่เป็นข่าวดังก็ก่อนหน้านี้ก็คือหลายคนก็ได้เห็นได้ยินกันไปแล้วว่าผู้ตายก็ห้อยพระเต็มคอเลยนะครับ
ก็ยังถูกยิงจนตาย แม่บอกว่าขอบคุณมากคุณตำรวจที่ช่วยตามคดีให้แล้วก็จับกุมผู้ก่อเหตุมาได้นะครับ
นี่คือพระของผู้ตายนะที่นับถือแล้วก็ห้อยบูชาเนี่ยนะฮะ คือคนตายเนี่ยห้อยพระอยู่เนี่ยสิบกว่าองค์แล้วก็สักลายเต็มตัวเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็จบชีวิตอย่างน่าเศร้านะครับ คุณแม่ยังไม่อยากปักใจเชื่อคำให้การของฝั่งผู้ต้องหาก็คือฝั่งคนยิงนะ ค่ะ
แม่บอกว่าสงสัยมีการท้าทายกันหรือเปล่าไม่งั้นลูกแม่จะถูกยิงแบบนี้เหรอเนี่ย
ก็ยอมรับว่าลูกแม่เป็นฝ่ายเปิดฉากเริ่มก่อนคือเป็นฝ่ายลงมือยิงเขาก่อน
ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันเอาจริงๆลูกแม่สิบแปดนะ อืม
ฝั่งนู้นเนี่ยจะสี่สิบแล้วนะ ใช่ไหมฮะ สามสิบเก้าอะค่ะ อืม
แก่กว่าต้องกี่ปีอะอายุเยอะแล้วคนละรุ่น ด้วย แล้วยิงตั้งหลายนัดยี่สิบปีอะ
เอาจริงแม่ถาม ป้องกันตัวจริงเหรอยิงหลายนัดแบบนี้อืม
แล้วเหมือนว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะมีรถมากันสองคันด้วยนะ
อันนี้แม่สงสัย ที่ผ่านมาแม่เคยเตือนลูกแม่หลายครั้งเหมือนกัน
แม่ก็ยอมรับบอกว่าเออเป็นเด็กดีให้แม่นะลูก
เป็นที่พึ่งให้แม่ตอนแม่แก่เนอะ
สุดท้ายไม่คิดว่าลูกจะมาตายแบบนี้ครับ ถามว่าสงสารไหมฝั่งนู้นอะ
เพราะว่าเป็นหัวอกผู้หญิงเหมือนกันเข้าใจเพราะว่าเมียของผู้ต้องหากำลังท้องแก่ด้วย
ค่ะ เห็นใจและสงสาร แต่ถ้าหากว่าใครทำผิด
ก็ต้องรับโทษตามกฎหมายคุณแม่บอกแบบนี้ฮะ
ตามกฎหมายไปอะ ใครทำผิดยังไงก็ได้รับกรรมแบบนั้นนะ
แต่เราก็ใจนะใจแม่พูดอย่างจริงใจเราก็สงสารเมียเขานะ
เพราะเมียเขาก็ท้องนะ แต่เมื่อทำลูกเราขนาดนี้
ลูกเรามันอายุยังน้อยอะ ใช่ไหมแต่ลูกเราก็คงจะ
จะไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเราก็ไม่ได้ว่าเข้าข้างลูกเรานะ
เพราะมันก็พกพกปืนไปด้วยอะ แล้วทีนี้เพื่อนที่ว่าคบคบกันมานานนะ
เขาบอกว่าลูกเรามันระวังตัวที่สุดนะแต่ไปคราวนี้ทำไมมันพลาด
เนี่ยครับ ส่วนร่างของนายโจ้คนที่ถูกยิงตายครอบครัว
ตั้งสวดที่วัดแห่งนี้แหละครับวัดสุทธาวาสลาดหลุมแก้วปทุมธานี

ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจโรงพักลาดหลุมแก้ว
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดตามพรบออาวุธปืนนะครับ
ทั้งการครอบครองการพกพาผิดกฎหมายนะฮะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ